วจคุมตัวผู้ต้องหานะครับที่ก่อเหตุทำร้ายเพื่อนนะที่เป็นเพื่อนรุ่นพี่เนี่ยนะฮะ รุ่นพี่ในฆ่ารุ่นน้องยัดกระสอบทิ้งสระน้ำท้ายหมู่บ้านคาวงเล่าที่ฆ่าเขาเนี่ยนะครับบอกว่าเขามาโอ้อวดเรื่องรอยสัก อยู่ยงคงกระพันฟันแทงไม่เข้า ก็เลยโมโหใช้จอบเนี่ยทุบเขาจนเสียชีวิต นี่คุมตัวไปทำแผนวันนี้เนี่ยทำสองจุดนะฮะ ญาติพี่น้องเมียของผู้ตาย มารอดูการทำแผน

รถไปนู่นรถ
เฮ้ย มึงฆ่า
มาตี บักตาหลอก มึง มึง

นี่นะฮะภรรยาญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิต

ตะโกนด่านายวิชัยคูหาอายุสี่สิบเจ็ดปี
ผู้ต้องหานะครับที่ก่อเหตุ
ฆ่าเขาเอาไว้นะฮะทำร้ายนายกระหนกพล
วงสาวัฒน์อายุสามสิบเจ็ดปี
จนเสียชีวิตแล้วศพไปทิ้งน้ำ
เมื่อสิบสองสิงหาคมที่ผ่านมานะครับมีสพบ้าน
คุมตัวนายวิชัยมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ ในพื้นที่หมู่บ้านโศกตะลิง
ตำบลในเมืองอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ตำรวจก็ต้องคอยพยายามกันไว้แล้วฮะ
งั้นเดี๋ยวจะถูกประชาธรรมนะครับ คือส่วนหนึ่งก็ไม่ได้ว่าจะปกป้องอะไรผู้ต้องหานะฮะ
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าถ้ามีการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นคดีซ้อนคดี
ทำแผนวันนี้กำหนดเอาไว้สองจุดนะครับจุดแรกคือจุดที่เกิดเหตุทำร้ายกันจนเสียชีวิต
จุดที่สองคือจุดที่เอาศพไปทิ้งเพื่ออำพลางคดีดูจุดแรกก่อนนะครับ
เป็นร้านอาหารในหมู่บ้านนะฮะ ที่ผู้ตายนะครับคือนายกระหนกพล
กับผู้ก่อเหตุผู้ต้องหาคือนายวิชัย นั่งดื่มเหล้ากันอยู่นะ
ในวันหยุดวันแม่แห่งชาติสิบสองสิงหาคม จุดนี้นี่แหละ
ที่นายวิชัยเนี่ยเอาจอบทุบนายกระหนกพลจนเสียชีวิต แล้วใส่กระสอบเอาไปทิ้งน้ำ
จุดแรกจุดนี้ตำรวจคุมตัวนายวิชัยมาถึงเนี่ย
วันนี้ชาวบ้านเขาทราบข่าวกันนะครับว่าจะคุมตัวมาทำแผน
ภรรยาของผู้ตายแล้วก็ชาวบ้านญาติพี่น้องมารออยู่นะฮะ
ตะโกนสาบแช่งนะครับจนต้องกันกันเอาไว้
ขากูก็เสยกินมันเป็นยา กูอยากตามมัน มันก็เป็น ยัง
นี่จุดเกิดเหตุนะฮะเมียของผู้ตายนะครับตะโกนถามว่าไปฆ่าสามีเขาทำไม
เพราะว่าผู้ตายเนี่ยเป็นเพื่อนรุ่นน้องของผู้ก่อเหตุนะครับ
ก็อย่างที่นี่ฮะภรรยาของผู้ตายตะโกนเนี่ยฮะ จนแบบเป็นลมซุดลงกับพื้นเนี่ย
เธอบอกว่า สามีเธอเนี่ยคอยซื้อกับข้าวซื้อเหล้า ให้คนก่อเหตุเนี่ย
ดื่มอยู่เป็นประจำ วันที่ถูกฆ่าเนี่ยคือวันที่สามีเธอเนี่ย
ยังเอาเงินไปซื้อเหล้ามาเลี้ยงฆาตกรด้วยนะฮะ สุดท้ายเนี่ยถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
อันนี้จุดแรกนะครับ จุดนี้ตำรวจก็คุมตัวนายวิชัยมาชี้จุดที่นั่งดื่มเหล้ากับนายกนกพลผู้ตาย
นายวิชัยผู้ต้องหาเนี่ยให้การอ้างว่าตอนสี่โมงเย็นสิบสองสิงหาคม
นั่งดื่มเหล้ากับผู้ตายบนแคร่ไม้ไผ่นะฮะ เป็นร้านของพี่สาวของนายวิชัยผู้ต้องหา
แล้วระหว่างนั้นที่ภรรยาของนายกระหนกพลกับญาติญาติเนี่ยเขาออกไปซื้ออาหารนะจะไปทำเอามาทำเพิ่มกันเนี่ยนะฮะ
เขาก็อยู่กับผู้ตายสองคนก็คุยกันอยู่ตามปกติ นายวิชัยอ้างว่า พอเมากันแล้วเนี่ย
นายกระหนกพลผู้ตายพูดจาไม่เข้าหูเกี่ยวกับรอยสัก ของกระหนกพลที่ศักเอาไว้แล้วก็อยู่ยงคงกระพันฟันแทงไม่เข้า
เท่านั้นแหละวิชัยบอกไม่พอใจฮะ หาว่าเขาโอ้อวด หยิบจอบมาจอบอยู่แถวนั้น ฟาดเข้าไปที่ท้ายทอยของกนกพล นะ
จนแน่นิ่งไปกับพื้นแล้วก็ทุบซ้ำอีกหลายทีจนเขาเสียชีวิตไปก่อนจะจับร่างของกระหนกพลที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย
ยัดใส่กระสอบปุ๋ยสามใบนะเอามายัดต่อต่อต่อกันนะเพื่อที่จะอำพรางคดีจะเอาไปทิ้ง ไปยืมรถซาเล้งเพื่อนบ้านมาขน นะ ค่ะ อืม
ไหว้วานเพื่อนบ้านอีกคนมาช่วยยกด้วย ถามว่าบอกเขาว่ายังไงบอกจะเอาซากสุนัขไปทิ้ง แล้วก็ขี่รถซาเล้งไปที่ริมสระน้ำในพื้นที่บ้านโศกจานตอนขี่ไปเนี่ยไปคนเดียวนะเพื่อเอาไปทิ้งน้ำ
นี่ฮะดูโอ้โหนี่จังหวะตรงนี้นะฮะ ตอนที่ออกจากจุดเกิดเหตุที่ทำร้ายจนเสียชีวิตอะ ต้องไปต่ออีกจุดหนึ่ง

ไปแล้ว
อ่า
ตรงนี้นะฮะโดนไปนี่ตุ๊บสองตุ๊บอยู่เหมือนกัน
จากนั้นตำรวจก็คุมตัวนายวิชัยผู้ต้องหาไปทำแผนจุดที่สองนะครับ
จุดที่เอาศพของในกระหนกพลที่ยัดใส่กระสอบเนี่ย
ไปทิ้งลงริมสะน้ำเป็นสระน้ำสาธารณะ
ห่างจากบ้านหลังเกิดเหตุที่ทำร้ายกันจนเสียชีวิตเนี่ยสามกิโลเมตร
นี่นะฮะขวามือนั่นคือจุดที่ไปเจอศพนะครับ
วันนั้นที่ชาวบ้านไปเจอศพแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่เนี่ย
คุณผู้ชมครับจุดนี้ภรรยาของผู้ตายกับชาวบ้านครอบครัวญาติพี่น้อง
เขาก็ตามมานะฮะเพราะเขารู้ว่าจะมาชี้จุดตรงนี้อีกนะครับ
ตะโกนด่าทอสาบแช่งนี่ฮะพยายามจะเข้าหาเหมือนเดิม

ก็ต้องขอความร่วมมือจากชาวบ้านแล้วครับ
เพื่อให้การทำแผนเนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามขั้นตอนนะครับ

เกิดปล่อยไปตายขึ้นมาก็จะยุ่งกันเป็นคดีซ้อนคดีอีกนะฮะ

สุดท้ายก็นำตัวนายวิชัยเนี่ยขึ้นรถไปหลังจากทำแผนทำแผนเสร็จนะครับ
เพื่อจะส่งฟ้องฝากขังกันต่อไป
ภรรยาของนายกระหนกพลที่ถูกนายวิชัยทำร้ายจนเสียชีวิต
ที่มาดูการทำแผนนะครับก็จะเห็นว่าเธอก็เครียดแค้นมากเธอเสียใจมาก
เธอบอกว่าที่ผ่านมาครอบครัวของเธอเนี่ยเกื้อกูลกับคนก่อเหตุมาตลอด
มีอะไรเนี่ยแบ่งปันให้กับผู้ต้องหามาตลอด
มีงานก็เรียกมาทำมีอาหารมีเครื่องดื่มก็เรียกมากิน
สุดท้ายมาฆ่ากันได้ลงคอ
ยืนยันว่ายังไงก็ไม่รับคำขอโทษจากผู้ก่อเหตุยังไงก็ไม่อโหสิกรรมให้
ที่เขาบอกว่าเขาขอโทษคุณแม่เราเรา
บ่รับมันบ่ได้มาขอโทษเฮาขอขอโทษเอาผัวแม่ขึ้นมาไปมันเอาเงินมาสิบล้านแม่ก็บ่จะได้เอาผัวแม่ขึ้นมางานก็บ่แล้วจักหมองนั่นเองงานแม่สองหมองสามหมองแค่ข้าวไปไปเดชต่อ ท่านผู้ชมครับตำรวจนำตัวนายวิชัยเนี่ยไปที่

นเสร็จนะครับ แจ้งสองข้อหานะครับก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็ซ่อนเร้น

ทำร้ายนายกระหนกพลจนเสียชีวิต ตอนที่นั่งดื่มเหล้ากันอยู่นะ ความจริงก็

เขาก็ออกไปซื้อ
อาหารจะเอามาเพิ่มเติมกัน

นะครับอันนี้คำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะฮะ

นายวิชัยเนี่ยอ้างว่าพอเหลือกันอยู่สองคน
นั่งดื่มเหล้ากันอยู่ผู้ตายพูดจาไม่เข้าหู

การศักยันต์แล้วอยู่ยงคงกระพันธ์
ก็เลยคว้าจอบขึ้นมาทุบเขาจนเสียชีวิต